ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีก็จริงแต่มันมีความดราม่าอยู่
คือไอเดียในการทำเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณบอยพีชเมเกอร์
รถกับข้าวที่เราทำกันไว้ข่าวคราวก่อนมีข่าวออกไปแล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวดีแจกอาหงอาหารตามซอยต่างแล้วก็มีการจัดระบงระเบียบเรียบร้อยดีมากค่ะ
แต่ล่าสุดมันมีดราม่าเกิดขึ้นพี่บอยพี่เจี๊ยบก็ต้องออกมาชี้แจงกันยกใหญ่เลย
เท้าความอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมความตั้งใจในการอยากช่วยเหลือสังคมครั้งนี้ของพี่บอยพีชเมเกอร์แล้วก็พี่เจี๊ยบเนี่ย
เพราะว่าอยากจะนำอาหารเอาไปส่งถึงในชุมชนเลย
เพราะว่าบางชุมชนหลายที่เป็นพื้นที่เสี่ยง

เซตสามารถทำกับข้าวได้ทานถึงสามสี่มื้อเลยนะคุณผู้ชม
จากการที่เริ่มนำรถเข้าไปแจกจ่ายตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือดีมากค่ะเข้าถึงในชุมชนต่างดีเลย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็เคยสัมภาษณ์ทั้งคู่เอาไว้สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนย้อนฟังกันหน่อยค่ะ ถ้าจะแจกสักครั้งหนึ่งเนี่ยอยากให้ เป็นกระบวนการที่สามารถไปส่งถึงแต่ละบ้านได้ ใช่อาสาสมัครของแต่ละชุมชนเนี่ย มา
ช่วยโดยที่เราไม่ได้ขอเลยครับ คือเขาเห็นรถเราเขาได้ยินเสียงประกาศปุ๊บมาจัดระเบียบ มาคอยตะโกนบอกด้วย ซ้ำเนาะ ใช่ ค่ะ ทีมเราพยายามแจกให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้จำนวนคนได้มากที่สุดโดยการแบ่งเป็นกลุ่มๆ
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้พี่บอยได้ออกมาโพสต์
ชี้แจงร่ายยาวถึงเรื่องรถกับข้าวเลย
บอกอย่างนี้ประกาศให้ทราบและเข้าใจโดยทั่วกันนะคะ
แล้วก็พี่เจี๊ยบรวมไปถึงเพื่อนพี่น้อง
และผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านอยากจะช่วยเหลือและสมทบทุนกัน
บางคนเนี่ยขายผักผลไม้อาจจะไม่ได้ส่งเงิน
ก็ส่งผักผลไม้เอามาให้เลย
เรียกได้ว่าเป็นทุนจากชาวบ้านสู่ชาวบ้านนะฮะ
แล้วก็บอกเลยว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้ขึ้นอยู่กับพักการเมืองหรือองค์กรหรือกลุ่มบุคคลจนกระทั่งบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
คือเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมมันมีรถกับข้าวพี่บอยเนี่ยลงไปในพื้นที่บางพื้นที่หนึ่งแล้วก็มีนักการเมืองบางกลุ่มบางพวก
พูดง่ายชาวเน็ตเขาใช้คำนี้มาทำเนียนเอาหน้า ลดกับข้าวพี่บอยจริงตัวเองมายืนประหนึ่งว่าตัวเองมาแจกให้อันแน่
หลายคนบอกอย่างนี้ไม่เอาแล้วพี่บอยเองก็บอกว่าต้องการให้เงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะแล้วก็ของทุกชิ้นถึงมือชาวบ้านจริงๆอย่างบริสุทธิ์และไร้มลทินที่สุด
เพราะว่านี่ไม่ได้มาจากพรรคใดพรรคหนึ่งเลยมาจากชาวบ้านช่วยชาวบ้านกันจริงๆนะฮะแล้วถ้าหากชุมชนไหนเนี่ยพี่บอยชี้แจงเรื่องกฎด้วยอะเดี๋ยวให้ดูกฎ
สองค่ะไม่อนุญาตให้ทีมงาน
ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาใส่เสื้อผ้ามาจากตรงนั้นตรงนี้ห้างร้านใดหรือพักการเมืองใด ไม่ต้องมาถ่าย

ไม่ต้องถ้าจะมาอย่างนี้คุณไปจัดหาทำกันเอง
สัญลักษณ์ของพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งไม่ต้องมี

และสามค่ะในขณะที่มามอบอาหารนะคะขอนิดหนึ่ง
ไม่อนุญาตให้ทีมงานของชุมชนประกาศชื่อพักการเมือง
ต้องบอกว่าน้ำจิตน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องจากท่านนี่ท่านนั่น
ไม่ต้องอยู่เฉยเลยนะฮะ

บริเวณจุดที่จะไปมอบอาหารเนี่ยต้องไม่จัดให้รถของเราไปจอดที่หน้าป้าย
ธรรมเนียนให้รถจอดตรงนี้
ป้ายข้างหลังโฆษณาให้ใครล่ะไม่เอา
คล้ายแบบว่าบังเอิญแต่ฉันเซตติ้งไว้แล้ว
ใช่นะคะสถานที่ต่างที่เกี่ยวข้องกับพักการเมือง
ย้ำอีกครั้งกลุ่มหรือคณะบุคคลหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ไม่เอาคือถามว่าดูว่ามันเรื่องมากเรื่องมายไปหรือเปล่า
เอาจริงคุณผู้ชมอย่างที่พี่บอยบอกย้ำว่านี่คือน้ำจิตน้ำใจ
ของประชาชนให้กับประชาชน
ถ้าเกิดว่าในส่วนของพักการเมืองใดพักการเมืองอยากจะให้
อันนั้นคุณจัดให้เองให้ไปเองเลยนะคะ
มาต่อค่ะจากใจผู้บริหารรถกับข้าวพูดกันตรง
หากทีมงานพบเห็นการไม่ปฏิบัติตามกฎดังกล่าวนะ
พี่บอยเองบอกเลยจะยุติการมอบของเลย

หากว่าชุมชนใดไม่สามารถปฏิบัติตามกฎนี้ได้
ขอความกรุณาไม่ต้องติดต่อเข้ามา
เพราะว่ามีอีกหลายที่ที่เดือดร้อนนะฮะ
บอยก็ทิ้งท้ายด้วยว่าที่ต้องออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าต้องการแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจจริง
ในการทำรถกับข้าวเพราะเขาทำกับเพื่อน
ไม่ได้ทำเพื่อพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
ไม่อยากให้ใครมาฉกฉวยโอกาสกับสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ

จากใจผู้บริหารรถกับข้าวบอย

ชาวเน็ตมากอย่างที่บอกไปคอมเมนต์

อันนี้ว่าทางอื่นนะไม่ได้ว่าพี่บอยพี่เจี๊ย

ผ่านผู้จัดการส่วนตัวของคุณบอยคุณเจี๊ยบเนี่ยค่ะ

แต่ว่าที่ที่ออกมาพูดเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยวัตถุประสงค์ก็คือว่า

ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย
เป็นน้ำจิตน้ำใจที่ดีก็ช่วยกันได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็ช่วยว่าคนอยู่ในพื้นฐานอยากจะคิดดีทำดีคุณผู้ชมค่ะ